ทีนี้เราก็ไปดูเรื่องของการประชุมกันหน่อยก็แล้วกัน
สำหรับการประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญนะคะเป็นไปอย่างไร
ก็ก่อนการประชุมมีสมาชิกวุฒิสภาหลายคนจริงๆเราได้เห็นไปก่อนหน้านี้และตามหน้าสื่อ
ว่ามีการแสดงท่าทีออกมาอย่างชัดเจนว่าใครจะโหวตและไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีบ้างนะคะ
ทางด้านของคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะค่ะก็เคยออกมายืนยัน
แล้วว่าจะไม่โหวตให้กับคุณพิธานะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกล
แล้วก็จะต้องไม่มีเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
โดยมองว่ากรรมเป็นตัวชี้เจตนาเพราะพรรคก้าวไกลเคยหาเสียงเรื่องนี้เอาไว้
ส่วนตัวไม่ได้ติดแค่ประเด็นกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
แต่ยังมีการให้ต่างชาติมาก้าวไก่เรื่องรัฐการเลือกตั้งในประเทศด้วย

ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์กิติศักดิ์ไม่โหวตให้คุณพิธา
คุณไปหาเสียงอย่างนั้น คุณไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่แก้ก็ไม่ได้
ไม่แก้เดี๋ยวไม่มีกูอีกสร้างปัญหาเองก็ต้องไปแก้ปัญหาเอง

ทีนี้ในการชุมนุมเย็นนี้นะคะคุณกิติศักดิ์ยังบอกว่า
ถ้าเกิดว่าจะมากันในการชุมนุมอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไป
ถ้ามาด้วยมิตรไมตรีให้มาแสดงเจตนารมณ์ให้สวรับทราบ
ถ้ามาด้วยมิตรมัยตรีนะก็จะเชื่อว่าไม่มีปัญหา

แต่ถ้าจะมาในลักษณะกดดันข่มขู่เนี่ย
ไม่มีผลต่อทิศทางการโหวตแน่นอนยืนยันแบบนี้นะคะ
ส่วนทางด้านของคุณวันชัยสอนสิริค่ะเป็นอีกหนึ่งสมาชิกวุฒิสภา
ก็บอกว่าตอนนี้มีสวจับกลุ่มพูดคุยกันบ้างแล้วแหละ

ก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะโหวตคุณพิธาหรือไม่
แต่มีการพูดคุยกันในหลายกลุ่มลองฟังเสียงดูค่ะ
อาจารย์นี่ตัดสินใจมาตั้งแต่ต้น
แล้วตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนกระทั่งเลือกตั้งจนกระทั่งวันนี้
ว่าโหวตให้คนที่รวบรวมเสียงข้างมาก
แล้วเขาเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรี
สววัญชัยก็โหวตให้กับคนนั้น
เป็นจุดยืนมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งณวันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ก็ต้องดูความเคลื่อนไหวในช่วงเย็นแหละนะครับ
การชุมนุมหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นแค่การเสวนาสื่อสาร เท่านั้นเองนะครับ สื่อสาร ค่ะ